เอามาดูต่อกันที่น้ำใจศิลปินดารากันหน่อยค่ะ
ช่วงนี้หลายบ้านหลายคนพยายามนะ
ถ้าเกิดว่าใครช่วยอะไรกันได้ก็พยายามช่วย
แต่อย่างบ้านพี่ท็อปดารณีนุษย์คุณผู้ชมขาบอกเลยว่า
เกือบจะจัดตั้งเป็นศูนย์โควิดกันแล้วทีเดียวเชียว

แล้วก็เพื่อนพ้องดาราทุกคนนี่แหละค่ะ
ใช้บ้านตัวเองเป็นศูนย์บรรเทาทุกโควิดเล็กเลย
เพื่อเป็นการจัดหาอุปกรณ์ส่งให้คุณหมอทั่วประเทศค่ะ
และนอกจากนั้นพี่ท็อปก็ยังทำหน้าที่เป็นสะพานบุญต่อ
ให้กับคนในวงการบันเทิงร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือด้วย
ไม่ว่าจะเป็นพี่ใหม่เจริญปูระน้องกรีนอัศดาพรค่ะ
ขอร่วมมอบเงินห้าหมื่นบาทนะคะ
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทำหน้าที่ที่เป็นด่านหน้าอยู่นะตอนนี้นะคะคุณผู้ชม
คือเอาจริงตอนนี้ถ้าเกิดว่าบริจาคเงินให้คุณหมอพยาบาล

คือหลายหน่วยงานบอกว่าเงินพอมี
แต่ว่าสิ่งที่ต้องการคือชุดแล้วก็อุปกรณ์จำเป็น

เช่นเดียวกับสาวโบวี่อัธมาร่วมบริจาคด้วยอีกหมื่นสองนะคะ
ก็เพื่อให้พี่ท็อปไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
ไปมอบต่อให้กับคุณหมอพยาบาลที่โรงพยาบาลที่ยะลาด้วย
เพราะตอนนี้ที่ใต้ก็ระบาดหนักเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนทางด้านนางเอกสาวแพทริเซียกูธค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะลงมือแพ็คกล่องหน้ากากอนามัยด้วยตัวเองนะคะ
ชิ้นเลยเอาไปบริจาคให้โรงพยาบาลสมุทรปราการ
แล้วก็บ้านพักคนชราที่บังละมุงนะฮะศูนย์ฝึกและอบรมเด็กเยาวชน
ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กเยาวชนชายบ้านกรุณาค่ะ
ล่าสุดค่ะก็ไปกับคุณโน้ตวิเศษเลย
บริจักษ์เลือดให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาติไทย
เนื่องจากวิกฤตโควิด สิบเก้า นี่นะคะก็ทำให้เลือดขาดแคลนทั่วประเทศเลยนะคะซึ่งโน้ตเองก็ได้โพสต์รูปคู่กับแพทริเซียลงใน ไอ จี Story ด้วยนะคะเอาไม่ยักจะรู้ว่าเป็นสายบุญนะคู่นี้น่ารัก
มากๆเลยค่ะ ใครสะดวกทำความดีกันแบบไหนช่วยกันนะคุณผู้ชมนะคนละเล็กคนละน้อยสู้ๆค่ะ